คุณผู้ชมคะจากกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยช่วงนี้ประเด็นเกี่ยวกับผู้จัดการส่วนตัว
มันถูกนำมาพูดถึงเยอะเลยนะคะว่าเอ๊ะจริงแล้วผู้จัดการดาราเนี่ย
เขามีความสำคัญยังไงเขามีหน้าที่ยังไงกันแน่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งหลายคนอยากรู้จริงเลยว่าบทบาทมันคืออะไร
ล่าสุดนางเอกอย่างคุณใหม่ดาวิกานะคะได้มาร่วมเปิดตัวในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์แอปช้อปปิ้ง
ชื่อดังสวยเนอะซึ่งก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่า
จากคำโวยพรวันคล้ายวันเกิดที่สาวใหม่โพสต์ถึงพี่กล้าวน้ำพราว
จัดการส่วนตัวที่ดูแลกันมานานมากสิบสี่ปีคุณ
คือพอถามถึงความสำคัญของดาราและผู้จัดการตัวเธอเนี่ยมองว่า
ผู้จัดการเนี่ยนะคือคนสำคัญมากที่คอยดูแลแล้วก็คอยเคียงข้างในทุกเรื่องเลยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือเวลาเราไปสัมภาษณ์ดาราจะเห็นเลยนะว่าดาราเนี่ยเขาจะตัวติดกับผู้จัดการส่วนตัวตลอดเลย
ใช่ยังมาของยังมาไม่ถึง

คือดูแลเรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะ
ใช่ดูแลทุกอย่างจริง
ลองจากแม่ถ้าเรามีเรื่องเราคงคิดถึงพี่ก้าวอะค่ะ
มันก็มีเรื่องทำงานด้วยใช่ป่ะคะ

พี่ก้าวเขาเป็นทั้งธุรกิจก็คือส่วนธุรกิจ
แต่เขามีความเป็นครอบครัวให้เราด้วยอันนี้
อันนี้เราเลยรู้สึกโชคดี
ชนเขาช่วยกันกดดันลุงเต๋อให้ซื้อของขวัญให้สาวใหม่หน่อย

เป็นนาฬิกาเรือนโปรดที่ถูกใจสุด

ก็ตอนที่รับปริญญาแล้วหนูบอกพี่ว่าหนูอะ

นางก็ไปสั่งของมาให้หนู สั่งของ

กุหลาบหนึ่งดอกเท่า

กับรักเดียวใจเดียวรักคุณคนเดียวนะคะ
จริงพี่เต๋อเขาก็เป็นผู้จัดการคุณใหม่ดาวิกานะ